ทุกผู้ชมครับมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นรถกระบะพลิกคว่ำสี่ตลบนะฮะอ่าเดี๋ยวท่านไปดูรถ ค่ะ
รถเนี่ยพังยับทั้งคันนะครับแต่คนขับรอดปฏิหาร
นี่นี่คลุกฝุ่นมาเลยอะ ดูฮะ
เดี๋ยวดูตอนภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตอนมาใหม่นะ
จะเห็นว่ามาแบบ นี่ฮะ เนี่ยพลิกมาแต่ไกลเลยค่ะ
พังยับทั้งคันเลยนะฮะ อ่ารถกระบะของนายชินพัฒน์พงเผา
ซึ่งเป็นประหลัดอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
พลิกคว่ำหลายตลบพุ่งตกข้างทางนะฮะพังยับทั้งคันแต่ว่า นายชินพัฒน์คนขับรอดตายอย่างปฏิหารครับ
นี่ครับซึ่งเขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นก็คือผ้ายันอาจารย์แป๊ะเกจิอาจารย์ชื่อดังจากวัดสว่างอารมณ์นะครับ
ซึ่งพกติดตัวไว้นะครับนี่เห็นไหมไม่เป็นไรเลยนี่ฮะ อย่ามาใช้คำว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะผมไม่บาดเจ็บ
อาจารย์แป๊ะฮะเกจิอาจารย์ชื่อดังในพื้นที่นะครับอำเภอเมืองนครปฐมเนี่ย
วัดสว่างอารมณ์นะครับพกติดตัวไว้ก็เอามาให้ผู้สื่อข่าวดู
มีตระกุดอาจารย์แป๊ะวางไว้ในรถด้วยแต่กระเด็นหล่นหายไปตอนเกิดอุบัติเหตุเลย
หาไม่พบเจอแต่พยานที่พกติดตัวเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดธันวาคมครับ
ที่ริมถนนเพชรเกษมหน้าอู่ต่อหลังคารถอำเภอเมืองนครปฐม
ส่วนหลังจากเกิดเหตุเรียบร้อยอะไรแล้วเนี่ยนะ ทางปลัดอำเภอนครชัยศรี นายชินภัทร
ก็เลยไปกับครอบครัวเลยครับไปทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์
ไปกราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะนี่ฮะ หลวงพ่อก็ผูกข้อมือรับขวัญให้ด้วย
ประพรมน้ำมนต์ให้ด้วยเพื่อความเป็นสุริมงคล แล้วก็มอบวัตถุมงคลเป็นผ้ายันพิมพ์พระราหูอมจันทร์
และตะกรุดรุ่นที่หายไปให้ด้วยอีกนี่ มีเหรียญพญาเต่าเรือน พระเงินพระทอง
นี่ฮะมอบให้อีก เอาไปอีกนี่ไหนก็ไหนแล้ว จะได้แคล้วคลาดกันอีกนะครับ
นายชินพัฒน์บอกว่าที่ไปกราบไหว้อาจารย์แป๊ะเนี่ยที่เกิดเหตุสิบเจ็ดธันวาคมแล้วมาช้าไปหน่อยหลายวันเนี่ย
เพราะติดงานราชการด้วยนะครับแล้วก็ต้องไปจัดการเรื่องรถที่คว่ำเสียหายเคลียร์ประกันอีกอะไรอีกนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยพาครอบครัวมาด้วยมาไหว้อาจารย์แป๊ะเนื่องจากรอดตายมาได้
เชื่อว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์แป๊ะอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วท่านประหลัดชินพัฒน์เขาก็กระซิบบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเออนี่ ลอตเตอรี่หนึ่งมกราคมนี้งวดใหม่เนี่ย แต่เขาออกเร็วนะฮะ
ไม่ได้ออกวันที่หนึ่งมกราคมนะออกสามสิบ สามสิบธันวาคมนะครับ
นี่เลยเอาเลขรถกระบะของพี่เลย
ให้เต็มเต็มเลยใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยพังยับเลย
แคปหน้าจอไว้ท่านก็ไปไปกลับเอาจะกลับได้อะไรบ้างก็แล้วแต่
อย่ากลับหน้าหลังก็พอค่ะ สามเจ็ดหกหกใช่ไหมทะเบียนเขา มากราบขอพรหลวงพ่อเพราะว่า เกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้คลาดแคล้วก็เลยมากราบหลวงพ่อวันนี้ อ่า
เดี๋ยวฟังเสียงท่านอาจารย์แป๊ะหน่อยนะฮะ
หลวงพ่อที่ พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ท่านประหลัดเป็นคนดี พระคุ้มครองเทวดารักษา
มีของดีหลวงพ่อกรมีของดีหลวงพ่อแป๊วัดสว่างอารมณ์อยู่ด้วย
ก็ขึ้นอยู่กับความเป็นคนดีด้วยนะ
คิดดีทำดีนะครับ ทำสิ่งดีเวลาเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ